ต่อไปจะเป็นความเชื่อเรื่องโชคลาภ
อีกสักช่วงหนึ่งนะครับ
อ้าวใครที่ยังหาตัวเลขอยู่มาดูนะครับ

ตำบลบ้านกลางอำเภอสรรป่าตองที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อน

คุณผู้ชมไปดูเรื่องที่น่าแปลกใจนะฮะเห็นคราบแป้งไหมครับ

ที่นี่คือวัดศรีนวรัฐนะครับมีหุ่นแม่ตะเคียนทองสี่
พี่น้องชื่อว่าแม่ศรีสุวรรณแม่ศรีสังวานแม่ปารตีแม่ศรีสุดานะครับ

ชาวบ้านเล่าว่าหลังเกิดโควิดสิบเก้าระลอกใหม่นี้
วัดเงียบเหงาครับไร้คนมาเหลียวแล
จนไม่มีใครมาเปลี่ยนชุดใหม่ให้หุ่นแม่ตะเคียน
ล่าสุดมีเรื่องที่ชาวบ้านเขาแปลกใจกันครับ

ชาวบ้านสังเกตเห็นว่าใบหน้าหุ่นแม่ตะเคียนเนี่ย
มีคราบแป้งขาวนะครับที่แก้มทั้งสองข้าง
แล้วมือก็มีผงแป้งติดด้วยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
คือมีชาวบ้านหลายคนนะอันนี้กลุ่มหนึ่งเขาเชื่อว่า
เจ้าแม่ทั้งสี่พี่น้องเนี่ยคงจะละเลงแป้งเล่นกันเพราะเหงา
นะฮะแต่ก็มีชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่า
เป็นฝีมือคนแหละนะครับนะฮะเป็นฝีมือคนมากกว่า
แต่ว่าที่สำคัญคือมีคนตาดีตาดีนะ
ก็ยังเห็นเลขจากคราบแป้งอีกด้วยนะครับ ไหน
มีมีภาพที่มือไปแล้วนะครับที่ ที่หน้านี่ที่หน้าอีกทีหนึ่ง ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ครับ จะพอดไว้ที่นี่เลยไหมหรือว่าไป
ไปต่อค่ะที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห
จังหวัดชัยนาธนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณหญิงทิติการ
ใต้ไทยสงฆ์ค่ะนำเครื่องเส้นไหว้พร้อมประทัดหนึ่งแสน
นัทนะคะไปแก้บนไอ้ส้มฉุนคือเธอมาไหว้ขอพรไง
พอสมปรารถนาเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับมาแก้บนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวใครหลายคนอาจจะงงนะ
อ้าวที่วัดทรงเสวยเขาปิดไม่ใช่เหรอ
ปิดจริงค่ะปิดตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาเรื่อยไปจนถึงหกมกรานะคะ
คือทางวัดปิดให้บริการชั่วคราวเป็นเวลา สิบสี่ วัน
เพื่อทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อต่าง
ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในการแพร่ระบาด
แต่คืออย่างนี้คุณหญิงทิติการเนี่ยเธอติดต่อ
ประสานกับทางวัดไว้ล่วงหน้ามาก่อนตั้งนานแล้วนะคะ

โอกาสนี้คุณหญิงทิติการก็ยังจุดประทัดเสี่ยงทายด้วยนะคะ
เลขประทัดนั่นแหละค่ะอธิษฐานจิตก่อน
พออธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บ จุดเสร็จปุ๊บแล้ว
ได้เลข หางประทัดมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไหนล่ะ
ชัดเต็มสองตา ใช่ เกือบไม่เห็นเกือบจะขาดไปนะ

ชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวพาไปที่วัดภูตภาวทอง
อำเภอหนองบัวซอที่อุดรธานี

ไปที่นี่แทนวัดภูตภาวทอง
ไปขอโชคลาภจากพ่อปู่มุจรินนาคาราช

เคียนพันปีให้โชคให้ลาบกันมาแล้วหลายต่อหลายงวด
นะฮะเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยวางมาตรการเข้มงวดครับ

เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
นะฮะนี่ตรวจวัดอุณหภูมิกันไป

นะฮะมีคนเอาป้ายทะเบียนปริศนาไปวางเอาไว้

เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ อืม

เนี่ยทะเบียนนี้คือหาคำตอบไม่ได้ว่า
ใครเป็นคนเอาทะเบียนนี้ไปวาง
แล้วก็ดันเรานำเสนอข่าวไปแล้วก็
ชาวบ้านก็ถูกโชคได้โชคดีกันไป

นะแต่คนที่เข้าไปเขาก็ไปขอโชคลาภกันแหละนะฮะมากมายนะครับ
ไปต่อกันที่วัดประชุมมิตรบำรุงอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ที่เห็นรำอยู่เนี่ยนะฮะรำกันอยู่เนี่ยนะครับ

สลบเป็นการเต้นรำท้องถิ่นของชาวลาวเขานะครับ
ที่มาร่วมกันรำแก้บนกุมารทองไอ้จุกนะครับ
ตามคำเรียกร้องของบรรดานักเสี่ยงโชค
บำรุงวงทองดีอายุห้าสิบเก้าปีแม่บ้านประจำวัดเนี่ย

เป็นแม่ไอ้จุกนะฮะ
เธอเล่าบอกว่าหลังจากงวดที่แล้วนะมีคนดวงดีนะครับ

แล้วก็ลุ้นเลขปลายประทัดไอ้เลขท้ายเจ็ดศูนย์นะก๊อฟ ครับ
เขาถูกฮะถูกสองตัวกันทั่วหน้าเลย
ครั้งนี้เนี่ยมีนักเสี่ยงโชคขอให้เธอมาช่วยรำแก้บนอีกนะครับ
เธอจึงชักชวนเพื่อนเนี่ยคณะนางรำบาสลบเนี่ยนะมาร่วมรำแก้บนด้วย
นางบำรุงเนี่ยยังโชว์เลขปลายประทัดชุดใหม่ให้ดูด้วยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
เผื่อใครยังไม่มีเลขก็จดกันไปเอาพอหอมปากหอมคอ
ไปต่อนะคะที่วัดดอนใหญ่คลองแปดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
คักไปด้วยชาวบ้านเลยค่ะไปไหว้พระขอพรพระสามดี
พระสามดีค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านนับถือกันนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ด้วย
หวังรวยกันต้อนรับปีใหม่นะคะ
นักเสี่ยงโชคบางส่วนก็นำเครื่องเส้นไหว้พร้อมกับประทัด
ไปจุดแก้บนไอ้ไข่ด้วยนะอะเนี่ยดูกันก่อนเลยละกันนะ
ส่งผลให้พื้นที่โดยรอบเนี่ยเต็มไปด้วยเศษปลายประทัดจำนวนมาก
มีคนนำไปผูกไว้กับต้นไม้ก็มีคุณดูนะโอ้ตายแล้วนะ
มีแต่ควันประทัดแบบนี้นะคะบางคนเชื่อว่าเป็นการช่วยหนุนดวง
ให้ดวงเนี่ยพุ่งแรงกว่าเดิมค่ะ
คุณสุนารียี่หวาชาวอำเภอลำลูกกาบอกว่า
เคยมาขอโชคลาภจากไอ้ไข่แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว
สิบใบได้เงินหลายหมื่นบาทก็เลยต้องกลับมาแก้บนครั้งนี้แหละค่ะ
มันก็ดวงใครดวงมันอะเนอะนะฮะอ้าวใครที่บางคนรู้ดิฉันชอบงู
ชอบโชคจากงูมีให้เหมือนกันมาดูกันทางนี้หน่อย
บ้านเลขที่หนึ่งสี่ห้าหกทับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะฮะซอยเทพคุณากรสิบสอง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้านะชาวบ้านก็แจ้งมา
กู้ภัยไปช่วยจับงูหน่อยค่ะนะฮะงูมันเข้ามานะฮะเป็นงูทางมะพร้าวสีน้ำตาลฮะ
ความยาวประมาณหนึ่งเมตรซ่อนอยู่ที่บริเวณห้องเครื่องของรถเก่งคันนี้
แม่งูเข้ารถก็ต้องขอดูทะเบียนหน่อยนี่เต็ม
เต็มกไก่ชชิงสองห้าศูนย์ฉะเชิงเทราจอดอยู่หน้าบ้านนะฮะ
กู้ภัยต้องใช้ยาฉีดยุงไล่มันออกมาแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้มันร้อน
หลังจากนั้นงูก็เลื้อยหนีไปซ่อนในตู้รองเท้าครับ ครับ
สุดท้ายจับได้เจ้าของรถเจ้าของบ้านก็บอกว่าเอาล่ะ ไหน
งูก็มาที่รถแล้วขอซื้อทะเบียนรถหน่อยละกัน
เผื่องูจะมาให้โชคถึงบ้านทะเบียนสองห้าศูนย์นะครับนะฮะ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วยอาจารย์พระวันแสงสุนทรครับ